บรรยากาศขนาดนี้ตกดึกเริ่มมีประชาชนยังทยอยเดินทางมาที่กลุ่มชุมนุมตรงนี้อย่างต่อเนื่อง

ก็ยังคงเห็นมวลชนเดินเข้ามาบริเวณชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เป็นบรรยากาศ
ตอนนี้นะครับมวลชนเริ่มที่จะ เยอะขึ้นเรื่อย
หางแถวเนี่ยนะครับก็ออกมาบริเวณถนนปิดการจราจร
เป็นที่เรียบร้อยบริเวณฝั่งมาจากเทศบาลเมืองรังสิตนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพขนาดนี้ยังคงมีมวลชนมาตรงนี้
สมทบขึ้นเรื่อยเรื่อยเรายังไม่ทราบนะครับว่า
การยุติการชุมนุมบริเวณตรงนี้เนี่ยจะยุติช่วงกี่โมง
เพราะว่าจุดนี้เองไม่มีแกนนำนะครับ
มีเพียงประชาชนที่ขึ้นไปปราศัย
ขณะเดียวกันห้างฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ฝั่งตรงข้ามรวมถึงคิวรถตู้ตรงนี้
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติด้วยนะครับ

สัญญาณส่งภาพค่อนข้างมีปัญหานะครับ
เราได้ออกมาอยู่ข้างกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกว้างๆข้างบนก็จะเห็นว่ายังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะเดินทางมาต่อเนื่องบางส่วนก็เริ่มทยอยเดินทาง
กลับบ้างแต่ถนนวิภาวดีรังสิต
ก็ยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับ
ไม่มีการปิดถนนวิภาวดีรังสิตแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงนั่งปักหลัก
แล้วก็ปราศัยนะโหร้อง กันอย่างต่อเนื่อง
มีการวางเวทีประมาณสองจุดด้านใน
มีการนำกล้องวงจรปิดของเทศบาลรังสิตสามตัว
มาติดตั้งเพื่อดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นว่าบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต
มีกลุ่มนะฮะมวลชนมีกลุ่มประชาชนเดินข้ามมานะครับ
ไม่ทราบว่าลงรถจากตรงไหนมานะฮะ
เดินข้ามบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตเข้ามายัง
ที่ชุมนุมนะครับ มีเสียงโหร้องมาด้วย ณ ขณะเดียวกันรถยนต์ที่ผ่านบริเวณจุดนี้

คุณผู้ชมก็โหร้องปรบมือเป็นระยะระยะด้วยนะครับ

ยังคงมีมวลชนหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่ทราบนะครับว่าจะยุติเวทีตรงนี้เมื่อไหร่
ขณะเดียวกันรอบของกลุ่มผู้ชุมนุม
มีการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่นะครับ
มีการวางจุดต่างเอาไว้
ดูแลทั้งเรื่องของการจราจร
ดูแลทั้งเรื่องของความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็มีตำรวจหลายนายด้วยกันนะครับ

เพราะว่าเรียกได้ว่าจุดตรงนี้
ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่พรกรฉุกเฉิน
ก็สามารถที่จะชุมนุมได้ตรงนี้คือ
กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักกันอยู่นะครับ
เรียกว่าทางเหนือของกรุงเทพ
จุดหลักหลักของตรงนี้เลยคือ
จุดรายงานจุดชุมนุม

ไม่ทราบว่าทำไมไม่ใช้สะพานลอยนะครับ
มีการเดินจากถนนวิภาวดีรังสิตมา

ไม่ทราบว่าข้างในนั้นมีอะไรนะครับ

เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วสัญญาณโทรศัพท์จะมีสัญญา